นับจากเวลาตอนนี้ไปนะครับประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ
อีกประมาณสักสามสิบแปดชั่วโมงก็จะเป็นช่วงเวลาที่อดีตนายกทักษิณเนี่ย
ประกาศเอาไว้ว่าจะกลับประเทศไทยแล้วก็ลงที่ดอนเมืองตอนเก้าโมงเช้า

วันอังคาร ยี่สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ
แต่ทีนี้วันพรุ่งนี้จะเป็นวันคล้ายวันเกิด
อายุครบ สามสิบเจ็ด ปีของลูกสาวคนเล็กคือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะครับ
วันนี้เจ้าตัวก็เลยควงพี่สาวแล้วก็เพื่อนสนิท
แล้วก็คนในครอบครัวไปทำบุญไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอพรให้คุณพ่อเนี่ยเดินทางกลับมาอย่างราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยนะครับค่ะ

ก่อนหน้านี้นะครับเขาได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ยี่สิบสอง สิงหาคม
นาฬิกาณดอนเมืองจะไปรับคุณพ่อทักษิณ
ก็ชัดเจนแล้วแหละครับว่านับเวลาจากนี้ไปนี่ก็ประมาณ สามสิบแปด ชั่วโมงนะฮะ
นับจากช่วงเวลาหนึ่งทุ่มวันนี้เนี่ยดูปฏิทินแล้วครับ
สิงหาคมที่จะถึงนี้ตรงกันเลยกับวันโหวตนายกรัฐมนตรี
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเป็นการส่งสัญญาณว่า
การโหวตนายกในวันดังกล่าวนั้นจะผ่านฉลุยหรือเปล่า
วันนี้ ยี่สิบ สิงหาคม ก่อนวันคล้ายวันเกิด หนึ่ง วันครับ
พาพี่สาวคุณเอมพินทองทา มีครอบครัว มีสามีนะครับ
คุณปอปีดกนะแล้วก็มีสามีของคุณเอมพินทองทา
ก็คือคุณพงษ์นัทพงศ์เนี่ยไปทำบุญสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็มีเพื่อนสนิทไปด้วยครับไปไหว้สารหลักเมือง
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมปีนี้
คุณอุ้งอิงจะอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะฮะ วันคล้ายวันเกิดของเธอคือวันพรุ่งนี้ ค่ะ
เจ้าตัวก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้ครบ สามสิบเจ็ด ปี
ถือโอกาสมาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร
สักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระแก้วมรกต
และสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช
ณ ปราสาทพระเทพบิดร เนี่ยครับ
ข้อความแคปชั่นโพสต์และบรรทัศน์ด้านล่างสุดครับ

และขอพรพระให้การกลับบ้านของคุณพ่อราบรื่นเรียบร้อยและปลอดภัยค่ะ
สาธุสาธุสาธุเป็นอีโมจิรูปประนมมือเนี่ยนะฮะ
เป็นบรรยากาศที่เพื่อนเขาก็เอาเค้กมามอบให้นะฮะ
มีคุณสามีด้วยนะครับคุณปอปีดกก็ถือเค้กมาให้
ในวงอาหารที่ทานข้าวกันใส่ชุดสีขาวอยู่เลยก็คือ
หลังจากทำบุญเสร็จก็มาทานข้าวกันครับ
มีบรรดาเพื่อนสนิทครับร่วมงานกันนั่งร่วมโต๊ะอาหาร
จัดขึ้นที่ร้านแห่งหนึ่ง จะมีข้อความที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
รีโพสต์เอาไว้แล้วก็พิมพ์ข้อความแปลความ
โดยสรุปก็คือรายล้อมไปด้วยคนที่ฉันรัก
และนอกจากนี้บางคลิปเนี่ยเจ้าตัวก็มีแซวตัวเองด้วยนะ

คุณปอปีดกสุขสวัสดิ์ครับสามีคุณอุ้งอิ๊งถือเค้กมาเตอร์ไพรส์ครับ
หน้าเค้กเนี่ยแต่งรูปเป็นรูปครอบครัว
มีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับแล้วมีหัวใจและมีลูกโป่งสีแดง
นอกจากนี้ก็มีเค้กที่เป็นโลโก้สัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยด้วยครับ

มีแต่รอยยิ้มแล้วก็มีความสุขกันอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
มีรายงานครับว่าทางด้านของคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีนั้น
ได้เดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวครับ
ออกจากนครดูไบสหรัฐอารับเอมิเรต
มาถึงสิงคโปร์ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว สิบเก้า สิงหา
ก่อนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทย ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ
ในรายงานข่าวนั้นยังบอกด้วยนะครับว่าลูกชายคนโตคือคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัฒน์
พร้อมกับพี่เขยก็คือคุณบรรณ คุณบรรณพจน์ดามาพงศ์เดินทางไปหาคุณทักษิณที่สิงคโปร์แล้วครับ
เตรียมพร้อมต้อนรับการกลับประเทศไทย ส่วนคลิปนี้คือเมื่อวานนี้ที่คุณเอมเนี่ยได้ถ่ายคลิป
ก่อนหน้านี้ก่อนที่เครื่องจะออกจากดูไบบอกว่าเดิมทีมีกำหนดการกลับไทยคือ สิบ สิงหาคม
แต่มีคนไปดูเลิกดูยามให้เปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ยืนยันว่าการเดินทางกลับรอบนี้
ประกาศรอบนี้ไม่มีเลื่อนไม่เลื่อนเดินทางแน่นอนเขาบอกว่าเป็นวันดีตอนแรกเนี่ยก็ไม่เชื่อ
แต่ก็ไม่อยากขัดใจนะครับ ยี่สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ปิดท้ายว่าอยากให้ทุกคนรักกัน
อยากให้บ้านเมืองสงบอายุเยอะแล้วอยากกลับมาเลี้ยงหลานครับส่วนเหตุผลของการไม่เลือกเดินทางกลับไทย
วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคือวันพรุ่งนี้วัน จันทร์เนี่ยแน่นอนครับเป็นวันคล้ายวันเกิดลูกสาว ค่ะ
คงไม่ได้ฉลองในวันนั้นเจ้าตัวบอกเพราะว่าถ้ามาวันนั้นก็ต้องไปนอนในคุก
เมื่อเดินทางถึงไทยในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคงต้องเป็นไปตามกระบวนการรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่
พิมพ์ลายนิ้วมือ แล้วก็ย้ำว่าผมอายุเยอะแล้วคิดถึงหลานอยากอยู่กับครอบครัว
ที่ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว บี บี ซี ไทยนะครับ อืมคนก็ ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเอ๊ะแล้วจะเลื่อนอีกไหม ครับ
คือคุณอุ้งอิ๊งก็โพสต์ในโซเชียลมีเดียไปแล้วใช่ไหมคะว่า เลื่อนไม่ได้ยก
บ่ายวันนี้คุณอุ้งอิ๊งคอนเฟิร์มอีกทีค่ะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
ยืนยันว่าคุณทักษิณจะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทย ยี่สิบสอง สิงหาคม ไม่เลื่อนอีกแล้ว
และยืนยันว่าไปดูฤกษ์งามยามดีกันมาจริงๆ ว่าเป็นวันดีจริงๆ เลยเลือกวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง เลือกวันนี้ก่อนที่จะมีการกำหนดวันโหวตเลือก อ๋อเหรอครับครับ

นางสาวแพทองทานชินวัฒน์นะคะให้สัมภาษณ์ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการให้ สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครั้งแรกนะคะ ตอนนี้ผ่านไป สิบเจ็ดปีแล้วเนี่ย ครับ
หลังจากที่ประกาศผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย
ว่าคุณทักษิณจะเดินทางกลับไทย ยี่สิบสอง สิงหาคม
ก็บอกว่าเป็นของขวัญให้กับทุกคนในบ้าน

ตอนแรกก็ช่วยดู ปฏิทินว่าวันไหนเลิก ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมัน
คือตอนแรก เนี่ยได้วัน ที่สิบ สิงหาคม ก็ที่ประกาศไป มันเข้า ใจในตัวบทบาทของคุณพ่อแต่ว่า
แต่ปรากฏว่าพอเดินทางไปตรวจสุขภาพ
ที่ก่อนหน้านี้เลื่อนเนี่ยเรื่องสุขภาพจริง
ก็เลยต้องหาเลิก ดีวันใหม่ ปลอดภัยแล้วก็รอวันที่จะได้กลับ
ก็เนี่ยมาได้วันที่ยี่สิบสองสิงหาคม
ครอบครัวรู้กำหนดการเดินทางกลับก่อนหน้านี้แล้ว
ก่อนที่จะมีการเลือกวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นวันเดียวกัน
ยืนยันว่าไม่เลื่อนอีกแล้วนะคะ
สิงหาคมกลับไทยแน่นอน

ว่าคุณพ่อก็คงถูกแยกออกจากการเมืองได้ยาก
แต่ว่าการกลับมาของคุณพ่อก็คือการกลับมาของคนไทยคนหนึ่งประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะคะ
วันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยคุณพ่อตกลงจะกลับมา ก่อนที่จะประกาศวันโหวตนายก
ตอนแรกเนี่ยตัวอิงเองนะคะที่นับวันตอนแรกอิงนึกว่าจะโหวตนายกวันที่สิบแปดด้วยซ้ำ
อิ๊งเองเนี่ยช่วยดูปฏิทินกันเลยค่ะวันไหนเลิกดี
ก็ปรากฏวันที่สิบ พอวันที่สิบสิงหาที่ประกาศไปนะคะผลปรากฏว่าเวลาคุณพ่อเนี่ยไปตรวจสุขภาพ
ซึ่งพอมันต้องเลยวันที่สิบไปคุณหมอนัด แล้วก็เลยหาวันเลิกดีวันใหม่
ซึ่งตรงกับวันที่ยี่สิบสองทางครอบครัวรู้กัน
ดูไว้มันก็เป็นเรื่องที่ ก็เรื่องที่ดีวันเลิกดีนะวันวันดีๆ
ทีนี้ค่ะพอถามถึงการกลับมาของคุณทักษิณในครั้งนี้
เป็นตัวประกันทางการเมืองแลกกับการโหวตนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าเข้าใจว่าคุณทักษิณ

แต่การกลับมาครั้งนี้เป็นการตัดสินใจของคุณพ่อเอง
ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองหรือพักเพื่อไทยนะคะ

ดิวกับผู้มีอำนาจจบแล้วใช่ไหม
คุณอุ้งอิ๊งยืนยันว่าไม่ได้ดีลกับใครเลยค่ะ
คุณพ่อจะกลับมาถึงสนามบินดอนเมือง
ด้วยเครื่องบินส่วนตัวในเวลาเก้านาฬิกา

เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทันที

แต่ว่าจริงแล้วของเขาตอนนี้
เขาไม่ได้คิดในเรื่องของการเมือง
หรือคิดว่าจะเป็นตัวประกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
คิดว่ากลับมาแล้วเนี่ย ปลอดภัย
แล้วก็รอวันที่จะได้กลับบ้านอยู่กับลูกหลานค่ะ
การตัดสินใจครั้งนี้ของท่าน

หรือว่าไม่ได้มีท่านก็ไม่ได้หลอกใคร
การกลับมาของพ่อไม่ได้เกี่ยวกับ การเมือง

คดีของคุณพ่อต่างก็ไม่ได้เกี่ยวกับการโหวต

ดิวในส่วนนี้อาจจะต้องมีการพูดคุยกับ

หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะคนที่มีอำนาจอยู่ปัจจุบัน

คนก็ถามไปยังพักเพื่อไทยในลักษณะที่ว่า
โอ้โหก็ตอนหาเสียงอะ

บอกว่าจะไม่จับมือกับพักสองลุงไง
ที่คุณอุ้งอิ๊งบอกดูปากอุ้งอิ๊งใช่ไหม
ใช่ปิดสวิตช์สามปปิดสวิตช์สว

คือวันนั้นไม่มีความชัดเจนในการหาเสียง
แล้วก็พยายามทำโพลทุกอย่างเพื่อให้ได้แลนด์สไลด์
แต่เราทำแลนด์สไลด์ไม่สำเร็จ
เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูลปีหกสิบยังมีเรื่องของสวอยู่
ที่ผ่านมาเราเคยชนะเป็นที่หนึ่ง
แต่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
เราก็รู้ดีโอกาสการจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จมันเกิดขึ้นได้
และบางคนมีการแสดงที่ชัดเจนและไม่ชัดเจน
แต่เราก็แสดงถึงความตั้งใจ
ในเมื่อวันนี้มันไม่เป็นไปแบบที่เราคิด

เราก็เลยต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้ประเทศไปต่อ
ลองฟังเสียงคุณอุ้งอิ๊งประเด็นนี้ดูนะคะ
เราเนี่ย หาเสียงแล้วเราก็พยายามทำโพลทุกอย่าง

อย่างที่บอกไปเลยค่ะเราทำแลนด์สไลด์ไม่สำเร็จ
แต่เมื่อในวันนี้มันไม่เป็นอย่างที่เราคิด
มันไม่เป็นไปตามที่เราแพลนไว้

เพื่อที่จะให้ประเทศชาติไปต่อ
แน่นอนค่ะพรรคเพื่อไทยมีต้นทุนที่ต้องจ่าย
นั่นก็คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน

แล้วก็ต้องขอโทษที่ทำให้หลายคน
อาจจะมีความรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจ

จัดตั้งเป็นแก่นำของรัฐบาลได้แล้วเนี่ย

แล้วเราก็จะก้าวข้ามผ่านสนามอารมณ์นี้ไปให้ได้

นักข่าวก็ ถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เรื่องของโผครม.เพื่อ เราอยากได้ดั่งใจอย่างที่บอกไปใช่ไหมคะ

มีชื่อหลุดจะ เป็นรองนายกจะอะไรหลาย ตำแหน่งเลยแต่เมื่อใน วันนี้ อะไรเป็น ประโยชน์ส
คุณอุ้งอิงก็บอกว่าก็รู้สึกดีใจขอบพระคุณนะ
แต่ก็ตอนนี้เน้นทำงานให้กับพักเฉยก่อนนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องของเลิกงามยามดี ยี่สิบสอง สิงหาคม
วันดีจริงใช่ไหมเลิกดีจริงใช่ไหม
หมอดูชื่อดังหลายท่านบอกเลิกดีจริงนะน้องคิง
คุณผู้ชมคะหมอไก่หมอลักษณ์อะไรอย่างนี้นะคะ
แต่จริงแล้วคือมันไม่ได้ถึงขั้นเป็นเริกมงคลขนาดนั้น

ครับ อืม คือเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน
เพราะว่าการเลือกในวันนั้นมาแล้วบอกว่าเลิกงามยามดีเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีการไปผูกดวงคิดคำนวณดวงดาวเวลาตกฟากด้วยหรือเปล่านะฮะ
ในระหว่างนี้ครับไปดูการเตรียมความพร้อมของบรรดา
พี่น้องคนเสื้อแดงกันหน่อยหลายคนตื่นเต้นนะครับ
มิ้วคุณผู้ชมหลายจังหวัดด้วยครับเตรียมความพร้อมกันแล้ว
เริ่มไล่กันมาตั้งแต่ที่ปทุมธานีเลยกันละกันครับ
ศูนย์ประสานงานกลุ่มคนเสื้อแดงปฐุมธานีที่อำเภอลำลูกกา
นั่งโต๊ะร่วมพูดคุยวางแผนเตรียมความพร้อมกันแล้วครับค่ะ
มีกลุ่มคนเสื้อแดงสายไหมกลุ่มคนเสื้อแดงพัทยามาประชุมด้วยนะครับ
ความพร้อมไปต้อนรับอดีตนายกทักษิณที่ดอนเมือง
คุณสอนรักมาลัยทองแก่นำคนเสื้อแดงปฐุมธานีบอกว่า ยี่สิบสอง สิงหาคม
นัดคนเสื้อแดงในพื้นที่ใกล้เคียงนับร้อยเนี่ย
ให้ไปเจอกันที่ศูนย์ประสานงานเพื่อจะออกเดินทางพร้อมกัน
เวลาหกโมงเช้าครับแล้วก็ได้สั่งทำป้ายต้อนรับ
ป้ายเบอร์เริ่มฮะป้ายขนาดใหญ่เขียนข้อความว่า
พี่น้องคนไทยทั้งประเทศยินดีต้อนรับท่านดรทักษิณชินวัตร
ประชาชนรักท่าน เขาบอกข้อความให้เรารู้ด้วยครับ
นี่ฮะข้อความยาวเหยียดนะป้ายก็เลยต้องใหญ่
ป้ายเตรียมข้อความต้อนรับเอาไว้แล้ว
และฝากไปถึงคนเคยรัก คุณจตุพรพรหมพันธ์
อดีตประธานนปชบอกว่ายัง ไงครับ จะทำเสร็จเมื่อไหร่อะครับ
เบาหน่อย บ้านเมืองจะได้สงบครับ
ธานีแล้วถือได้ว่าเราเตรียมความพร้อมมาก่อนหน้านี้แล้วที่มีการประกาศ
ตอน วันคล้ายวันเกิดท่านนายกทักษิณตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้ว เราเตรียมความพร้อมฉะนั้นรถลาเราเตรียมไว้หมด พี่น้องก็จะเดินทางจากจังหวัดปทุมธานี เขตสายไหมแล้วก็เขตพัทยาเนี่ย เยอะครับไม่น้อยกว่าน่าจะหลักพันครับ ตรงนี้หลักพันเลย
ขยับไปดูที่ปราจีนบุรีกันหน่อยครับ

จะมีป้ายรอต้อนรับอดีตนายกกลับประเทศไทย

ติดเอาไว้เต็มฝาผนังแบบนี้ครับ

คุณมณ์เทียนหรือว่าคุณดำผัดไทย

ใส่ชุดสีแดงขายของทุกวันนะ พี่มิ้วคุณผู้ชมแบบนี้ครับ ค่ะ

พวกเราไปต้อนรับอดีตนายกทักษิณกันเถอะ
ตอนนี้ก็ให้แต่ละอำเภอประสานกัน

ใกล้กับดอนเมืองก็แล้วกันนี่นะฮะ

ค่ะ บางพื้นที่ ได้ประสานได้คุยกันมาแล้ว แต่ละอำเภอก็ได้มีจัดกันไปรับแต่ละพื้นที่ต่างคนต่างไปแล้วก็ไปนัดรวมตัวกันใกล้ๆดอนเมืองอีกทีนึงครับ ที่โคราชประธานชมรมคนเสื้อแดง

ตอนนี้มีคนต้องการจะร่วมเดินทาง

เจอกันที่วังน้อยอายุทยาก่อน
สตาร์ทสามทุ่มพรุ่งนี้
ออกจากโคราชแล้วมาเจอที่วังน้อย

ส่วนเจ๊อ้อยเฉาก๊วยโบราณโคราชครับ

เคยมาชิมเฉาก๊วยโบราณแล้วชอบมาก

ที่ท่านเคยชอบท่านเคยกินเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาไปฝากท่านด้วยเพราะท่านเคยชม

อ้อยฟูเลยตอนนั้นฮะ ค่ะ